ข่าวการเสียชีวิตของคุณโจบอยสเกาะ
โจบอยสเกาะหัวใจวายตายคาเวทีเพลงขณะแสดงคอนเสิร์ตในผับ
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของคืนวันก่อน
โดยเฉพาะที่เป็นคำถามว่าคุณโจเสียชีวิตได้อย่างไรด้วยโรคอะไร
สาเหตุอะไรนะคะรวมไปถึงเรื่องของการประกอบพิธีทางศาสนา
เมื่อวานนี้ก็มีการสวดพระอภิษฐรรมคืนแรกที่วัดสายไหมจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ในงานก็มีหนุ่มปริศนาคนหนึ่งอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี บอกว่าเป็นลูกชายของคุณโจ
ซึ่งทั้งเพื่อนทั้งญาติก็ไม่เคยทราบมาก่อนว่าคุณโจนี่มีลูกชายด้วยนะคะ
เราไปดูบรรยากาศงานสวดพระอภิธรรมศพนายธเนศฉิมท้วมหรือคุณโจบอยสเกาเนี่ยนะคะ
ช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาเมื่อวานนี้
นายสำริทฉิมท้วมอายุเจ็ดสิบห้าปีพ่อของคุณโจบอยสเกาเนี่ย
ก็เดินทางมารับศพลูกชายที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็บอกว่าทราบข่าวการเสียชีวิตของลูกชายตอนตีสามในคืนวันที่เสียชีวิตนะคะ
แล้วก่อนหน้านี้ลูกชายก็ไม่เคยบ่นหรือแสดงอาการว่าป่วยเลย
ได้คุยกับคุณโจครั้งสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นแสดงที่ร้าน
แล้วก็ยังพูดคุยนัดหมายกันนะคะกับทางครอบครัวว่าจะไปงานศพคุณป้าที่สุพรรณบุรีด้วย
ครับคือพ่อลูกคู่นี้เขาจะคุยกันตลอดถามสารทุกข์สุขดิบกันตลอดนะ
ใช่คุณพ่อเองก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ปกติอุปนิสัยของคุณโจบอยสเกาะก็เป็นคนร่าเริงน่ารัก
เวลาไปเล่นดนตรีที่ไหนก็มักจะโทรศัพท์มาหาคุณพ่ออยู่เสมอนะคะ
นอกจากนี้ค่ะทางแฟนคลับก็ได้นำเสื้อกำมะหยี่สีดำ
สถานที่ที่เกิดเหตุมาสวมใส่ให้ด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านพลตำรวจตรีนายแพทย์พรชัยสุธีรคุณ รักษาราชการแทนรองแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ
บอกถึงสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
เบื้องต้นก็คือพบว่ามีน้ำตาลในเลือดสูงกว่าสามร้อยมิลลิกรัม
บอกว่าเป็นเพียงสาเหตุชี้นำ
แต่ว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนั้นเกิดจากกล้ามเนื้อหัวใจตาย
ส่วนผลด้านอื่นก็ต้องรอตรวจสอบอีกประมาณเจ็ดวันน่าจะได้ทราบข้อมูล
เรื่องของน้ำตาในเลือดเนี่ยเพราะว่าทางโรงพยาบาลลาดพร้าวซึ่งเป็นผู้ตรวจ คุณโจก่อนเนี่ยนะฮะ
เขาระบุออกมาว่ามีน้ำตาลในเลือดสูงถึง สามร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร
ซึ่งคนปกติจะมีน้ำตาลในเลือดไม่เกินร้อยมิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะฮะ
คือเห็นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต
คือคุณโจเป็นคนชอบทานพวกปิ้งย่างในร้านอาหาร

บางคนก็บอกว่าเห็นทานเค้กอยู่บ่อย
ก็เลยแบบเอ๊ะสิ่งเหล่านี้หรือเปล่าอาจจะเป็นสาเหตุส่วนหนึ่งหรือไม่
เอาเป็นว่าสรุปเบื้องต้นตอนนี้นะจากแพทย์โรงพยาบาลตำรวจนะ
ก็ยังบอกว่าเสียชีวิตเกิดจากกล้ามเนื้อหัวใจตายนะ
เส้นเลือดที่จะไปเลี้ยงหัวใจตีบตัว
จึงทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงหัวใจส่งผลให้การเกิดหัวใจวายเฉียบพลัน
ส่วนการตรวจหาสารเสพติดภายในร่างกายของคุณโจ

อย่างไรก็ตามเชื่อว่าภายในร่างกายของคุณโจบอยสเกาะ
ไม่มีสารเสพติดเนื่องจากการชนะสูตรพลิกศพ

ไม่ได้บ่งชี้ถึงการใช้สารเสพติดนะครับ
แต่ก็ต้องรอผลพิสูจน์ให้แน่ชัดอีกครั้ง

ใช่ส่วนอีกหนึ่งคำถามก็คือเรื่องของการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
ก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กด้วย

ทางด้านเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
หรือว่าสพชก็คือนายแพทย์อัจฉริยะแพงมา

เพราะเมื่อวานี้มันมีคำหนึ่งออกมาจากปากของคุณตะ

ทางได้รับการช่วยเหลือช้า

แล้วก็อธิบายถึงอาการหายใจเฮือก
ของผู้ป่วยที่หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันนะคะ
เพราะหัวใจแม้ว่าจะหยุดเต้นไปแล้ว
แต่ว่าสมองยังคงสั่งการให้ร่างกายพยายามหายใจอยู่
นั่นก็คือเรียกว่าการหายใจเฮือก
ผู้ป่วยจะหายใจแบบอ้าปากพงาบพงาบ

ทำให้คนรอบข้างเข้าใจผิดว่ายังหายใจปกติ

จำเป็นจะต้องทำเวลาให้ดีที่สุดนะคะ
จำเป็นจะต้องได้รับการกดหน้าอกช่วย

เขาบอกลักษณะหัวใจจะหยุดเต้นเฉียบพลัน
หัวใจจะมีภาวะเต้นพลิ้วไม่เป็นจังหวะ

ทำให้เกิดภาวะหมดสติไม่รู้สึกตัว
แต่สมองยังคงสั่งการให้ร่างกายพยายามหายใจ
และอย่างที่คุณสุภานีอธิบายคือ

พยายามให้ออกซิเจนเข้าร่างกายทำงานปกติ
จึงเกิดเป็นภาวะหายใจเฮือก
ซึ่งน่าจะเกิดกับคุณโจนะครับ
แล้วก็ผู้ป่วยจะหายใจแบบอ้าปากพงาบพงาบ
ทำให้คนรอบข้างเข้าใจผิด
คิดว่ายังหายใจเป็นปกติ
คิดว่าเป็นการหายใจตามปกติ

และทางการแพทย์ฉุกเฉินเขาก็ย้ำแบบนี้

การที่ช่วยเหลือหรือการปฐมพยาบาลเบื้องต้น

เพราะว่าการปั๊มหัวใจต้องเกิดขึ้นภายในสี่นาที
และไอ้สี่นาทีถ้าจะให้หวังก็คือ

เจ้าหน้าที่จะมาถึงภายในสี่นาทีภายในหนึ่งนาทีสองนาทีเนี่ย

ดังนั้นการช่วยเหลือเบื้องต้นเป็นสิ่งที่สำคัญ

ทุกคนเขาก็บอกว่าไม่มีใครที่จะสามารถช่วยเหลือเบื้องต้นเป็น
ถูกต้องไหมฮะเรื่องของการปั๊มหัวใจ
การกดหน้าอกการเป่าปากอะไรเนี่ยนะฮะ
คือร้อยครั้งต่อหนึ่งนาทีแล้วก็หยุดพักได้ไม่เกินสิบวินาที
แต่เมื่อวานนี้นะคุณฟังคุณดิฟให้สัมภาษณ์
บอกว่าเพื่อนสนิทของคุณโจ
ที่อยู่บ้านเก่าก็เคยบอกคุณโจมีอาการแบบนี้
มาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน

ใช่ค่ะแล้วก็ช็อกหมดสติไป
แต่ทีนี้พอแบบอาการดีขึ้นแล้วปุ๊บเนี่ย

แต่ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นคุณโจมีการไปตรวจ

เอาล่ะฟังเรื่องราวการเสียชีวิตคุณโจเนี่ย
ทำให้เราเห็นถึงการประถมพยาบาลเบื้องต้นสำคัญนะ

ดังนั้นเราเองอย่าคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัว
ศึกษาหาความรู้กันไว้นะครับ

ก็มีพิธีรดน้ำศพคุณโจที่วัดสายไหม
มีญาติพี่น้องรวมถึงเพื่อนดารานักร้องนักแสดง

แต่สิ่งที่สร้างความแปลกใจให้กับทุกคน
ก็คือการปรากฏตัวของผู้ชายคนหนึ่งคุณผู้ชม

ใช่ค่ะลายขาวเทานี่แหละนะคะ
ชื่อนายโชคชัยอุดชินหรือว่าคุณไอซ์
เปิดเผยนะคะบอกว่าผมเป็นลูกชายของพ่อโจ
มีรูปถ่ายสมัยที่เขายังเด็กอยู่เป็นหลักฐาน
โดยนายโชคชัยก็บอกว่าพ่อแม่ให้กำเนิดเข้ามาตั้งแต่พ่อ

หลังจากที่ผมเกิดมาพ่อกับแม่ก็แยกทางกัน
แล้วก็เขาก็บอกว่าพูดคุยกับพ่อมาโดยตลอด
แล้วมาจากสุราธานีครั้งนี้เพื่อจะกราบศพพ่อเป็นครั้งสุดท้าย

แต่เวลามีปัญหาอะไรก็จะโทรคุยกับพ่อเป็นบางครั้ง
พอทราบข่าวจากพี่โทรมาบอก
ความรู้สึกแรกที่รู้ก็คือตกใจมันไวเกิน
เพราะว่าพ่อก็ยังดูรุ่นอยู่เลย

ที่ผ่านมาคุณแม่ติดต่อคุณพ่อตลอดเป็นเพื่อนกัน
แล้วก็มาเคารพศพอาบน้ำศพมาอยู่กับคุณปู่
ครั้งนี้ก็เพิ่งจะเจอกับคุณปู่ครั้งแรกเหมือนกัน
พอได้เจอก็ดีใจฮะแต่ไม่น่าเจอกันในโอกาสแบบนี้เลย
และอยากจะบอกพ่อว่าหลับให้สบายครับ
ทุกคนที่อยู่นะฮะก็ต้องใช้ชีวิตกันต่อไปนะครับ
ส่วนนายสำริทซึ่งเป็นพ่อของคุณโจก็
แล้วก็ถ้านับศักดิ์ก็ถ้าเป็นปู่ของคุณไอซ์นะ
ก็มีความเห็นนะออกมาบอกว่ายังไม่เชื่อ

ก็ได้กล่าวว่าโจไม่เคยเล่าเรื่องลูกให้ฟังเลย
เพื่อนสนิทรอบข้างก็ไม่มีใครรู้นะคะ
ก็น่าแปลกที่เพิ่งมาแสดงตัวตอนนี้นี่คุณ
คุณพ่อก็แสดงความคิดเห็นมาในมุมนี้นะ
บอกไม่เคยได้ยินจากปากของคุณโจนะ
จริงถ้ามีน่าจะบอกบ้างแต่นี่ไม่เคยเล่าให้ฟัง
แถมยังบอกว่าอยู่คนเดียวสบายกว่า
นี่ก็น้องอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีใช่ไหมคะ ตอนนี้คุณโจ สี่สิบสี่ นะ
ถอยหลังไปก็สักยี่สิบปีช่วงนั้นนะคะ
นายโชคชัยหรือคุณไอซ์เนี่ยพอรู้ว่าปู่กับย่ายังไม่ยอมรับ
ก็บอกสั้นว่าไม่ได้คิดเรื่องทรัพย์สมบัติอยู่แล้ว
จะตรวจดีเอ็นเอก็ทำได้นะแต่คิดว่าคงไม่ใช่เรื่อง

เพราะว่าพ่อไม่ได้จดทะเบียนรับรองเป็นบุตร

แต่ว่าสายเลือดสายสัมพันธ์นะ
อาจจะมีความเข้มข้นมากกว่าเรื่องของนิติกรรมพวกนี้
ถ้าคุณไอซ์อายุ ยี่สิบเจ็ด คุณโจอายุ สี่สิบสี่ ตอนเสียชีวิตนะครับ
เท่ากับคุณโจต้องมีลูกตอนสิบเจ็ดนะ

เดี๋ยวต้องรอดูวันนี้อีกทีหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าทางแม่ของคุณไอซ์บอกว่าวันนี้จะมาในงานศพด้วย
ถ้าเกิดว่ามาจริงมีการสัมภาษณ์ก็น่าจะรู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้เพิ่มเติมนะคะ ครับ